คุณรู้ไหมว่าวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
ดาวอาทิตย์ดาวพุทธจะย้ายราศีไปพร้อมกัน
แล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสามราศีด้วยกัน
ส่วนจะมีราศีไหนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้บ้าง
พบกับหมอไก่พ่อพาที่นี่
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ดาวอาทิตย์และดาวพุทธจะพร้อมใจกันย้ายราศีพร้อมกัน
แถมย้ายไปอยู่ในราศีเดียวกันด้วยนะคะ
การที่ดาวทั้งสองดวงย้ายราศีพร้อมกันนั้น
ส่งผลทำให้สามราศีมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตทันทีค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงทันที
หลังจากดาวทั้งสองดวงมีการโยกย้ายราศีนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ

หลังจากที่ดาวทั้งสองดวงนะคะมีการโยกย้ายราศี
เนื่องจากดาวทั้งสองดวงนี้ได้ย้ายมาทับในดวงชะตาของชาวราศีพิจิก
แบบตรงๆเต็มๆไม่มีอ้อมเลยค่ะ
การที่ดาวอาทิตย์และดาวพุธย้ายมาทับดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะ
ส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกษ์เกิดข่าวดีสองเรื่องด้วยกันค่ะ
เรื่องแรกนะคะก็คือในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
หากชาวราศีพิจิกษ์นะคะทำงานไหนอยู่นะคะรับผิดชอบงานไหนอยู่
งานนั้นจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือในเรื่องของเงินทองนั่นเองค่ะ
ชาวราศีพิจิกษ์นะคะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเปลี่ยนจากกระเป๋าสตางค์ไปกระสอบได้เลยค่ะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะคะจะมีเงินทองไหลมาเทมา
และจะมีโอกาสในการทำเงินเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
สำหรับราศีต่อมานะคะที่ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์ถือว่าดีขึ้นค่ะ
หลังจากที่ดาวพุทธและดาวอาทิตย์พร้อมใจกันย้ายราศีพร้อมกันนะคะ
เรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีสิงค่ะนั่นก็คือในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
ไม่ว่าคุณจะทำงานไหนอยู่คุณจะทำงานประจำหรือว่าทำการค้าขายก็เรียกได้ว่า
ปังปุริเย่ทั้งคู่เลยค่ะพอการงานดีการเงินก็ดีตามไปด้วยนะคะ
ในช่วงนี้ชาวราศีสิงศ์มีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์ค่ะหากคุณบริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะ
ก็จะส่งผลทำให้ฐานะทางการเงินของคุณดีและก็มั่นคงขึ้นไปอีกระดับนะคะ
สำหรับราศีต่อมาที่ดวงชะตาเด่นน่าจับตามองอย่างมากมากเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลนะคะโดยรวมถือว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการเงินนะคะ
แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะอาจจะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกทำให้คุณรำคาญใจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะ
แต่หลังจากที่ดาวทั้งสองดวงมีการโยกย้ายราศีในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะ
ส่งผลทำให้อุปสรรคปัญหาหรือว่าเรื่องที่ติดอยู่ในใจคุณนะคะก็จะคลี่คลายนะคะ
จากร้ายกลายเป็นดีต่อจากนี้ชีวิตของชาวราศีตุลก็จะสามารถเดินหน้าไปได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ

ขอบคุณหมอกัยครับขอบคุณหมอกัยด้วยนะคะก็สามราศีที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงก็มีอะไรดีดีขึ้นมากับชีวิต